ประเด็นย้ายถิ่นคือประเด็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจแล้วก็เป็นที่ถกเถียงกันมากนะครับ
เนื่องจากว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมามีผู้ย้ายถิ่นจากชาติยุโรปอื่น
โดยเฉพาะจากประเทศในยุโรปตะวันออกมาอยู่ในอังกฤษกว่า หนึ่ง ล้านคน
โดยเมื่อปีที่แล้วปีเดียวมีชาวยุโรปย้ายมาอยู่ในอังกฤษกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน
ซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาเหล่านี้ก็มีบทบาทสำคัญในภาคแรงงาน
ทำให้ธุรกิจที่ต้องพึ่งพิงแรงงานย้ายถิ่นไม่เห็นด้วยแล้วก็ค่อนข้างกังวลนะครับ
หากสหราชอาณาจักรต้องออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรป

ที่นี่คือไร่เกษตรกรรมในอังกฤษ ซึ่งแต่ละปีส่งผักชนิดต่าง
ขายร้านอาหารและซุปเปอร์มาร์เก็ตในอังกฤษปีละมหาศาล
ในตอนนี้คนงานภายในไร่เริ่มนำพันธุ์ฟักทองลงปลูก
เพื่อให้ทันออกลูกในช่วงฮาโลวีน
ซึ่งเป็นช่วงที่ฟักทองจะขายดีที่สุด
ทุกปีผลผลิตจะออกมาเพียงพอกับความต้องการ
เริ่มกังวลว่าผลการลงประชามติของอังกฤษ
จะส่งผลต่อธุรกิจของเขา
โดยเฉพาะหากอังกฤษต้องออกจากสภาพยุโรป
เพราะแรงงานส่วนใหญ่ภายในไร่เป็นผู้ย้ายถิ่นจากในยุโรป
และนั่นก็เป็นเหตุผลให้เขาอยากให้อังกฤษ
อยู่กับสภาพยุโรปต่อไป
เขาบอกว่าข้อกังวลหลักหากอังกฤษต้องออกจากสหภาพยุโรป
คือเรื่องแรงงานและการเข้าถึงแรงงาน

ธุรกิจก็ไม่สามารถเดินต่อไปได้
ที่นี่ไม่สามารถบรรจุฟักทองหรือแครอทลงหีบห่อ
รวมทั้งไม่สามารถคัดเกรดมันฝรั่งด้วยเครื่องจักรเพียงลำพัง
ถ้าไม่มีแรงงานก็ต้องพึ่งการนำเข้ามากขึ้น
และเขาก็คงต้องเปลี่ยนแผนการดำเนินธุรกิจ
ปัจจุบันมีผู้ย้ายถิ่นจากหลายประเทศ
โดยเฉพาะลิทัวเนียและเอสโทเนีย

ทำให้ป้ายประกาศภายในโรงงานส่วนมาก
จะถูกทำขึ้นเป็น สาม ภาษา
คือภาษาอังกฤษ รัสเซีย และภาษาโปแลนด์
โดยแรงงานย้ายถิ่นที่เป็นคนหนุ่มสาว
จะถูกจัดให้ทำงานกลางแจ้ง
ส่วนที่มีอายุจะถูกส่งเข้าไปทำงานในโรงงาน
แต่ไม่ว่าพวกเขาจะทำงานอะไร
มาริการูดิสมิสแรงงานย้ายถิ่นชาวเอสโตเนีย
ที่เคยเป็นคนงานเก็บเห็ดเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว
ปัจจุบันเป็นเจ้าหน้าที่ธุรการประจำไร่เกษตร
แห่งนี้ยอมรับว่าทุกคนมีความกังวล
ถึงชะตากรรมหลังการลงประชามติ
ที่นี่มีแรงงานจากฝากตะวันออกของยุโรปมากน้อยแค่ไหน
แต่หากพรุ่งนี้ไม่มีคนเหล่านี้มาทำงาน
เราก็คงผลิตได้ไม่เกินครึ่งหนึ่งของทั้งหมด

ว่าหากอังกฤษออกจากการเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรป
ก็เท่ากับเป็นการปิดประตูในการเข้าทำงานในอังกฤษ
ของชาวยุโรปประเทศอื่นๆ
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน